อะเรามาพักพาทุกคนไปกินโรตีกันหน่อย
เป็นเทรนด์ของวัยรุ่นบางคนแล้วกัน

เออคือโรตีเวลาเราไปซื้อใช่ไหมฮะ

คนทำก็จะมาแบะมาตีมาตีมาตีให้มันขยงขยาย

แต่เทรนด์ล่าสุดคือแบะเสร็จปุ๊บไม่ทอด
ม้วนกลมเป็นก้อนเอาวางบนกระดาษ

อ่าแต่ข้างในก็จะมีเนยมีนมมีไข่นะครับ
เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาเนยไปทำให้มันร้อนในกระทะ
แล้วเอาน้ำเนยมาลาดใส่ในโรตี

มันก็จะนิ่มหอมเนยมีความหวานของนมนิดหน่อย
แต่มันคือโรตีดิบคือแป้งมันไม่สุก
มันไม่สุกไงคะ ไม่ได้ผ่านการทอดทำความร้อนอะไรเลย ค่ะ
มันดิบนะ มันดิบแต่คนกินเขาบอกว่า
เฮ้ยมันหอมอร่อยอะ เฮ้ยมัน นิ่มอะโอ๊ยเห รอ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็ขายให้กับลูกค้าที่สั่งแบบนั้นด้วย

กลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา

เนี่ยกลมก้อนอย่างนี้แล้วเอาเนยแบบให้มันร้อนหน่อย
แล้วก็เออลาดลงไปเด็กกินก็เอออร่อยจังเลยอะไรอย่างนี้
ก็กลายเป็นเทรนด์ทำตามกันคุณ
มันดิบ จนตอนนี้กลายเป็นปัญหาระดับประเทศอะ มันดิบนะ

ทางด้านคุณหมอเองกรมอนามัยเองต้องออกมาเฮ้ยอย่ากิน
มันคือเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคได้เหมือนกันนะ
แล้วพ่อค้าเองก็มีการออกมาบอกด้วยนะว่ามันเสื่อมเสีย
พ่อค้าบางคนคือไม่ขายให้ไม่ขายให้
แต่ก็มีบางคนที่ขายให้ก็อยากขายลูกค้าสั่งก็ต้องขายอะไรแบบนี้นะ

มันคือวิธีการทำโรตีสดเป็นเทรนด์พิลึกที่กลุ่มวัยรุ่น

เริ่มจากอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเอาแป้งโรตีมาทำนะฮะ
มาผสมเนยไข่ดิบที่มันผสมกันมาแล้วเนี่ยนะฮะ
วดให้มันเข้ากันด้วยมือทิ้งไว้หนึ่งวันเสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นก้อนใช่ไหม

ก็เอามาใส่กล่องแล้วก็มาขายตามรถเข็นต่าง
ตอนทำโรตีดิบก็จะเอาแป้งก้อนมาแผ่ก่อนกว้าง
เอาเนยทาข้างในให้ทั่วราดด้วยนมข้นหวาน
แล้วก็ม้วนโรตีเป็นก้อนเหมือนเดิมแต่ไม่ได้ขยำให้มันเป็นก้อน
มันก็แบบอย่างนี้หน่อยอย่างนี้ฮะแล้วก็ม้วนเข้าไปใช่ไหม
บางคนก็กินเลยบางคนก็อาจจะทอดนิดนึง
ให้มันแบบกรอบข้างนอกนุ่มข้างในอะไรแบบนี้จน
แต่คือมันดิบแล้วก็กินกันเลยแบบนี้นะฮะ
ล่าสุดเนี่ยโอ้โหมันก็นิ่งนอนใจไม่ได้

ทางด้านของกรมอนามัยได้มีการเขียนภาพการ์ตูน
ลงข้อความเป็นคำเตือนแบบนี้เลย
โรตีดิบเขาไม่กินกันหรอกนะ
พร้อมอธิบายถึงผลเสียมันมีอะไรบ้าง
หนึ่งพอมันเป็นแป้งดิบมันย่อยยาก
พอมันเข้าไปในท้องมันย่อยยังไงล่ะ ท้องอืดแน่
ท้องอืดแน่นอนท้องอืดท้องเฟ้อตามมา
สองกินอาหารดิบไม่ผ่านความร้อน
อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอันตรายสะสมในร่างกายเรา
แล้วก็อุจจาระร่วงคืออาหารเป็นพิษก็ได้

แล้วก็ยังมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพอีกหลายคนเตือนว่า
กินโรตีสดอันตรายกับสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง
แต่บางคนก็ยังคงกินอยู่นะนะฮะ
แม้กระทั่งนางสาวไตรสุรีไตรสรกุลเป็นรองโฆษกรัฐบาล

จากกระแสกลุ่มวัยมรุ่นทำคลิปวิดีโอกินโรตีดิบโรตีสดกัน

ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อข้ามคืนที่ผ่านมานะคุณผู้ชม

แต่มันเป็นเทรนด์ที่เพิ่งจะโด่งดังมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขออกมาเตือนแล้วนะว่า
มันคือผลเสียเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
จึงไม่ควรทำตามกระแสนี้

บางคนบอกมันเหมือนแบบมันเหมือนของเสีย

คือโรตีที่โรตีที่ทอดแล้วมันจะมีลักษณะ

แต่อันนี้มันคือเหมือนขนมปังเอาเราเอาช้อนตัก

ประมาณนั้นเราก็เลยตามไปหาเจ้าของ

บอกว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ขาย

คุณกินก็บ่อบ้าบ่อหมดเลย เออ
ถ้าปวดท้องขึ้นมาไม่มีใครช่วยใครได้หรอกนะครับท่าน
ปังพูดโดนใจมากเลย

ก็อยากได้ตังค์ง่ายใช่ไหม เออเอาเอา

คนกินบางทีก็บ้าบ่อบ้าบ่อไปนะ

ข้อความเห็นถึงการกินโรตีสดโรตีแป้งดิบ

คุกกี้โดคือมันเป็นเอาแป้งคุกกี้
ไข่ดิบผสมกันแต่ไม่เอาไปอบ
ก็คือกินแบบนั้นเลยอะดิบอย่างนี้

ก็คือแป้งที่เขาเอามาทำขนมหลายอย่าง
คือแต่ยังไม่อบไง ยังไม่อบ แต่ยังไม่อบ

ต้องออกมาเตือนนะฮะอาจจะติดเชื้อ
ที่มันมาจากไข่ดิบนะครับ

จากจากมือคนนวดแป้งเอง

ขณะที่หลายคนก็มีการทวิตข้อความว่า

แล้วท้องเสียเนื่องจากว่าตามกระแสกินโรตีดิบ

ทิ้งท้ายด้วยทวิตเตอร์ของคุณหมอสาวคนหนึ่ง

โรงพยาบาลอะไรแต่ว่าฝากถึง

ฮัลโหลตอนเนี้ยเราไม่รู้หรอกนะ
โรตีดิบอะกินได้หรือไม่ได้

แผนกเรานะคะ ศูนย์อาหารทางเดินและตับ

ส่องกล้องแถมฟรีคีบชิ้นเนื้อส่งตรวจ
ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ใครอยากไปหาคุณหมอ คุณหมอยินดีต้อนรับ ใครอยากส่องกล้อง ใครอยากส่องกล้อง ลองแค่คิดว่าตอนที่เขาเอามือนวดนวดแป้งแค่นั้นน่ะก็แบบ คิดถึงหน้าคนทำไว้ คิดหน้าคนทำไว้มือเขาขยำขยำอะไรแบบนี้นะ มันเป็นโรตีสดอะ
สรุปแล้วมันมีความเสี่ยง ทอดดีกว่าให้เขาทอดแป๊บนึง ให้มันสุกแล้วก็
ฆ่าเชื้อโรค เอาแบบดั้งเดิม เชื้อโรคมันตายก่อนมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ